ติดตามความคืบหน้าเหตุชิงทอง
เพราะว่าวันนี้ก็ต้องไปจับตามองกันว่า
วันเด็กแห่งชาติผู้ปกครองเขาจะพาบุตรหลานไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ห้างร้านต่างเขาก็จัดกิจกรรมวันเด็ก
เรื่องความปลอดภัยของเด็กมันสำคัญ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีเด็กเสียชีวิตนะครับ
เช้านี้ทางห้างโรบินสันซึ่งเป็นสารที่เกิดเหตุเอง
ก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กตามปกติเหมือนทุกปีเลยนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจพอใจที่การสืบสวนหาคนร้ายมีความคืบหน้าไปมาก
และสามารถที่จะจำกัดวงในการตามล่าคนร้ายได้มากขึ้นแล้วนะครับ
เรื่องนี้ติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ดทอง
รายงานมาจากที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
เชิญครับคุณทัศนัยฮะ
สวัสดีทั้งสามท่านและคุณผู้ชมนะครับ
วันนี้ครับผมทัศนัยไปทุกที่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับ
หน้าห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุคนร้ายที่มากราดยิงชิงทองไป
ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
สาเหตุที่ผมต้องลงมาพื้นที่ในวันนี้
เพราะว่าเรายังคงทำงานร่วมกับตำรวจนะครับในการ
ตามล่าคนร้ายในการหาบ่อแสเพิ่มเติมของคนร้าย
เพื่อจับกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นโจรใจโหดคนนี้ให้ได้
เพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของคนทั้งประเทศ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่นี่และคนที่จังหวัดลบบุรีครับ

ต้องบอกว่าวันนี้ครับที่โรบินสันแห่งนี้ไม่ได้มีการปิดทำการนะครับ
เพราะว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติตามปกติ
เมื่อช่วงเช้ายังมีเด็กนั้นเดินเข้าออกค่อนข้างเยอะมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศด้านในห้างโรบินสันในขณะนี้ครับ
ก็ยังมีการเอาฟิลเจอร์บอร์ดมาติดเอาแบบนี้
ซึ่งเป็นร่องรอยของการที่คนร้ายนั้นยิงเพื่อไม่ให้คนที่มาจับจ่ายซื้อของนั้นได้เห็นร่องรอย
แล้วก็เห็นภาพสะเทือนใจที่มันยังคงเกิดขึ้นในห้างแห่งนี้ก็ต้องทำการปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ
ต้องบอกว่าเรามีข่าวดีทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ได้มาบอกข้อมูลกับผมว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าในการ หาเบาะแสของคนร้ายมีความคืบหน้าไปมาก
แล้วก็ค่อนข้างน่าพอใจแต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามีข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียทางรูปคดีในการทำงานของตำรวจ
ว่าคนร้ายเป็นคนที่ไม่ใช่คนธรรมดาคุณผู้ชม
เขาต้องเป็นคนที่น่าจะมีความสามารถในการใช้ปืนพอสมควร
แล้วปืนเองก็ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็ หมายความว่าเขาต้องไม่ใช่คนธรรม
ลักษณะการทำงานของเขาในการปล้นในครั้งนี้เขาทำ ตำรวจบอกว่าเขาทำเหมือนเกมเพราะอะไรเขาไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้ามาปุ๊บเขายิงปังปังปังเหมือนกับว่า ไม่มีความคิดมาก่อนว่าเขาจะยิงหรือว่าทำอะไร
นั่นคือการเรียนแบบเกมเจอใครก็ยิงแล้วก็ทำการป้นแล้วก็หลบหนีไป
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าคนร้ายคนนี้ลักษณะการเดินคือขากระเพกอาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าเขาใส่ขาเทียมอยู่หนึ่งข้างเพราะใส่ถุงเท้าเพียงข้างเดียวอีกหนึ่งข้างไม่ใส่ถุงเท้า
แล้วการเดินแบบนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความผิดปกติเรื่องของขาคือใช้ขาเทียมคุณผู้ชมแล้วก็ท่าเดินแบบนี้เนี่ยนะฮะมันคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทองที่ภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย
อันนี้เป็นเบาะแสใหม่ทั้งหมดที่ตำรวจได้บอกกับทีมข่าวของเรามาซึ่งตอนนี้กำลังนำข้อมูลเหล่านี้ไปกระชับวงให้มันแคบลงในการตามหาคนร้ายรายนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ครับ
อันนี้เป็นข้อมูล เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ากันก่อนให้ภาพขึ้นมาผมมาที่นี่ตอนแปดโมงนะฮะไปเจอกับครอบครัวของคุณธีรชัย ซึ่งเป็นรปภที่ถูกยิงเสียชีวิตในวันที่เกิดเหตุนั่นเอง ก็มีการนิมนต์พระมานะฮะแล้วก็มีการนำอุปกรณ์เอากองทรายมามาอัญเชิญ
ของคุณแม่ของคุณพิทธิชัตรซึ่งเป็นรับบทธิ์ที่เสียชีวิตที่ห้างแห่งนี้ครับ

มาเรียกวิญญาณลูกชายกลับบ้านจ้ะ

ตอนทำพิธีเราได้บอกได้ยังไงบ้าง
ก็บอกว่าแม่มารับดวงวิญญาณลูกไปแล้วนะไปอยู่บ้านนะ
ไปที่วัดนะคะไปทำงานศพ

ก็จะเอาไปไว้ที่หลังโรงแล้วก็ต้องทำพิธีตามที่เราทำ

มันเป็นทรายค่ะ เป็นทรายจะเอามาปั้นเป็นรูปรูปของลูกชาย

วันนี้วันเด็กด้วยแล้วลูกชายของพี่เขานี่
จะได้รับรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณพ่อไหมครับ
เขายังเล็กมากคงจะไม่รับรู้อะค่ะ
เขาก็ยังเล่นล่าเริงเหมือนเดิม

แล้วก็พ่อมีเลือดไหลแค่นั้นเอง
ย่าก็ถามว่าสงสารพ่อไหม
เขาก็บอกว่าสงสารไหมย่า
เขาพูดแค่นี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่อง

แล้วคุณคุณย่าเองคิดว่าจะค่อย

แม่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเขาเป็นแบบ ใจร้ายมากอะโหโหดร้ายมาก ถ้าจับได้ก็อยากให้ประหารเลยอยากให้เขาตายไปตาม
กัน นะ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมครับ
ยังคงมีร่องรอยกระสุนที่คนร้ายยิงลงพื้น
แล้วน่าจะเป็นจุดที่กระเด็นไปโดนศีรษะของน้องไททันจนเสียชีวิต

ใครที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาก็บางทีก็มีแวะเวียนมาดูจุดนี้
เพราะว่าทุกคนนั้นสะเทินใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วล่าสุดผมเช็คไปทางผู้บริหารของโรบินสัน
ท่านก็บอกว่าโรบินสันก็ถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ
รับผิดชอบโดยการจ่ายค่าทำศพให้กับผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งแสนบาท
รวมทั้งเรื่องของรักษาคนเจ็บให้หายด้วย
เป็นเจ้าภาพให้กับงานศพทุกศพจนเสร็จสิ้นไป

เรื่องของการเตรียมรับแผนฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นอีก

ร่วมกับตำรวจในสนพื้นที่ในทุกสาขาของโรบินสันด้วยครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดณจุดเกิดเหตุที่นี่กับโรบินสันลบบุรีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากโรบินสันลบบุรีครับ

คือคุณพ่อของรอปภที่เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อชื่อวันลบคุณพ่อบอกว่าลูกชายเป็นแค่รอปภเอง

ก็ศพของรอปภที่เสียชีวิตอยู่ที่วัดบ่อเงินเจริญศุกร์

ก็บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดหัวช้างที่ตำบลท่าสารานะครับ
นี่คือความคืบหน้าในคดีโจรชิงทองที่โรบินสันลบบุรีนะครับ